สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วนะคะ
วันนี้ทำไมต้องเป็นเพลงสิบล้อด้วยล่ะ
ก็วันนี้เป็นวันสตรีสากลค่ะ
ทุกอย่างที่ผู้ชายทำได้ผู้หญิง

เนื้อหาก็ไม่ต้องไปสนใจมันมากนะคะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้สภาพอากาศเนี่ยโอ้โหค่อนข้างแปรปรวน
และจะบอกว่า พายุฤดูร้อนระวังอีกหนึ่งพายุฤดูร้อนระวังอีกหนึ่งวันละกันนะคะ
ส่วนปัจจัยที่ทำให้เกิดอากาศที่มันค่อนข้างแปรปรวนแบบนี้
ดูเรื่องของแผนที่นี่ก่อนเลยค่ะ

เขากลับมาอีกครั้งจากประเทศจีน
แต่มาครั้งนี้มาเจอกับเจ้าถิ่นค่ะ
ความร้อนชื้นที่ยังคงอยู่ในประเทศไทย
พอปะทะกันแล้วอากาศค่อนข้างแปรปรวนนะคะ
ทำให้เกิดฝนตกลมแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า

เมื่อวานนี้นะคะปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนเนี่ย
มันเกิดขึ้นบริเวณช่วงค่อนข้างบนของประเทศไทย

ขยับลงมาจนอยู่แถวภาคตะวันออก
ชนบุรีระยองตราดจันทบุรีปราจีนบุรี
และฉะเชิงเซารวมถึงภาคอีสานตอนล่างด้วย
เพราะฉะนั้นแล้วระมัดระวังฝนให้ดีนะคะ
วันนี้อาจจะตกตลอดทั้งวัน
ส่วนภาคใต้ตอนบนเป็นอีกหนึ่งจุดที่จะมีฝนได้
จะเห็นว่าตอนนี้ค่ะเมฆฝนเกิดขึ้นแล้วในทะเลอ่าวไทย
แล้วก็จะพัดเข้าสู่บริเวณนี้ค่ะ
ชรชบุรีประจวบคีริขันรวมถึงชุมพรด้วย
วันนี้ฟ้ามันจะอึมครึมตลอดทั้งวันหน่อยนะคะ
ทนอีกวันเดียวพรุ่งนี้ฟ้าจะโปร่งโล่งสบาย
เพราะฉะนั้นแล้วใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ไม่ว่าจะเป็นการซักผ้าตากพืชผลทางการเกษตร
วันนี้งดไปก่อนละกันนะคะเอาเห็นไหมคะ
วันนี้ค่ะแม้ว่าจะมีฝนตกในพื้นที่ภาคใต้
แต่คลื่นไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ไม่น่าเป็นห่วงเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งอ่าวไทยรวมถึงฝั่งทะเลอันดามันด้วย
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราเตือนเรื่องของฟ้าร้องฟ้าผ่า
พายุฝนที่มันเกิดขึ้นไปเนี่ย

ก็คือเรื่องของนี่ไฟไหม้

นี่คือพื้นที่แถบปริมณฑล
พายุลมแรงมีฟ้าร้องฟ้าผ่าค่ะ

ฟ้าผ่าผ่าลงกลางร้านเลย
มันเกิดเป็นไฟลุกลามแบบนี้
เจ้าของร้านบอกว่านอนหลับปุ๋ยอยู่บ้าน
ตกใจเสียงโทรศัพท์บอกไฟไหม้ไฟไหม้ร้าน

เจ้าหน้าที่ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้จริงเห็นไหม
ฟ้าผ่ามันไม่ได้ผ่าเฉพาะคนเท่านั้นผ่าบ้านแล้วกลายเป็นไฟไหม้แบบนี้ด้วย
ส่วนพายุฤดูร้อนบางจุดเข้ามากับลูกเห็บตกค่ะ
ที่ร้อยเอ็ดอำเภอโพนทองเห็นไหมคะ
ลมแรงขนาดนี้กระชากต้นว่าหักลงมาทับรถยนต์ชาวบ้านอีก
อกจากนี้ลมพายุพัดบ้านของชาวบ้านได้รับความเสียหายไปหลายหลังเลย
เพราะว่าหลังคามันปลิวนะคะเอาไม่อยู่
ชาวบ้านแตกตื่นบอกว่าไม่เคยไม่เคยอยู่มาหลายสิบปีแล้วพื้นที่เนี้ย
นี่แหละช่วงนี้ลมแรงมากที่สุดโอ้โห รถได้รับความเสียหายกันไปเลยค่ะ